แต่ว่าเนี่ยดิฉันก็มีเรื่องแปลกจะนำเสนอให้คุณผู้ชมดูอีกแล้ว

เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเจอร่องรอย
ที่คาดว่าจะเป็นร่องรอยของพญานาค
ก็เลยคิดว่าจะมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า

ดูชัดกันไปนะคะบริเวณนี้คือบริเวณสระน้ำ
อยู่ในตำบลท่ารงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์เป็นสระน้ำที่แห้งขอดแล้วนะ
ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะเขาพากันมาเนี่ยเอาไฟฉายส่องส่องดูดูแห่มาดูร่องรอยประหลาด
ที่เขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นร่องรอยของพญานาคคุณสุพัตราโพสีนะคะ
ชาวบ้านผู้ที่พบรอยนี้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะเมื่อช่วงเทศกาลสงครานที่ผ่านมา
คุณสุพัตราเนี่ยเขาไปกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธที่ป่าคำชโนธมา แล้วยังไง
หลังจากกลับมาเนี่ยเขาบอกเขามักจะฝันอะไรที่มันแปลกชอบฝันเห็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
ใส่ชุดสีขาวนะยืนอยู่บริเวณขอบสระแล้วก็มีป่าเนี่ยล้อมรอบเลย
คือฝันแบบนี้บ่อย ฝันแบบนี้บ่อยมากเลยทีแรกตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่มาพักหลังเออทำไมฝันบ่อยขึ้นเรื่อย

ก็เลยนำความฝันไปเล่าให้แฟนฟัง
แล้วก็ตัดสินใจชวนกันไปบูชารูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธ
เดี๋ยวไปฟังคุณสุพัตราเล่าชัดค่ะ

ฝันก็เลยนึกยังไงไม่รู้อยากบูชาท่าน
ก็เลยพากันไปบูชาไปเปิดเนธมา
แล้วพอสักพักเนี่ย ก็มาเห็นรอยเนี่ยจ้ะ
ก็คือว่าหลังจากที่คุณพี่เขาไปบูชารูปปั้นพ่อปู่มาเนี่ยนะ
ในคืนวันนั้นเองพี่เขาก็ฝันเห็นองค์พญานาคตัวใหญ่เลยนะ
ฝันนะว่ามีลักษณะสง่างามมาก
เลื้อยมาอยู่ที่บริเวณสระน้ำหลังบ้านของตน

หนึ่งก็เลยตัดสินใจว่าลองเดินไปดูสระน้ำหลังบ้านดูซิ
ปรากฏว่าพอเดินไปดูสระน้ำหลังบ้าน

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือสระน้ำแห้งขอด
ที่มันมีร่องรอยแปลกประหลาดเกิดขึ้น

เฮ้ยรอยนี่แหละน่าจะเป็นร่องรอยของพญานาคตามความฝัน
งานนี้ค่ะหลังจากเรื่องราวนี้แพร่สะพัดออกไปนะ
รอยแบบนี้หลายคนก็อยากจะมาเห็นกับตาเหลือเกิน
ว่ามันเป็นรอยของพญานาคจริงหรือไม่
ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อความศรัทธา
ก็เดินทางกันมาดูกันไม่ขาดสายเลยนะครับ
บางคนก็นำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้

สายเสี่ยงดวงเขาก็ไม่พลาดอยู่แล้วเรื่องราวความแปลกแบบนี้นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเราก็ย้ำคุณผู้ชมเสมอว่า
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดี
ให้ดูภาพรอยพญานาคชัดๆเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งเป็นไง ใช่ อะดู ดูดู อืม เห็นแล้ว มันก็ นี่ดูดูดู ดูอะคือต้องไปดูตอนกลางคืนด้วยนะเนี่ย ต้องไปส่องส่องดูอืม เป็นภาพติดตาเลยตอนเนี้ย เออ ใช่ กลางวัน
มันจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะมันสว่าง กลางคืนก็ต้องแบบได้ใช้สมา
ใช้สมาธิเพ่งแล้วใช้ไฟฉายส่อง
ผมว่าเราเห็นข่าวแบบนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
เกี่ยวกับร่องรอยที่มันคล้ายกับพญานาค

ถูกต้องคืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคุณผู้ชม
แต่ว่าบางคนเขาบอกว่ามันเป็นแมลงชนิดหนึ่งหรือเปล่า
อะไรแบบนี้แต่ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อไง

เป็นแมลงส่วนใหญ่เราจะเห็นที่มันแบบเลื้อย
หรือว่ามีรอยผ่านตามรถที่มีฝุ่น

ก็จะเหมือนกับว่าแมลงบินผ่านรถที่มันเลอะ

มันบินยังไงนะ
มันบินน่ารักนะคะ

เป็นรอยอะไรบ่อน้ำที่มันแห้ง
คิดกันไปนะเป็นเรื่องราวของความเชื่อ